ดูความสวยที่สตาร์ฟเอาไว้นะคะซูมมาค่ะซูมมาซูมมาไม่ใช่พี่แจ๊
ไม่ใช่พี่ตั๊กมยุรา หน้ามาเหมือนกันตั๊กมยุรา
อยู่วงการนี้มาตั้งแต่สาวยานตอนนี้ก็สาวขึ้นสาวขึ้น
หกสิบจะหกสิบแล้วนี่หกสิบเอ็ดแล้วปีนี้พี่แจ๊คนะคะ
เรื่องสุขภาพบอกเลยสวยเป๊ะแข็งแรงเหมือนเดิ
ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเพราะว่าพี่ตั๊กเนี่ยดูแลตัวเองดีมากนะคะ
ส่วนเรื่องบุคลิกที่หลายคนบอกเลยว่าโอ้โหถ้าพูดเรื่องความเป๊ะเนี่ยต้องยกให้คุณนายตั๊กเขาเลยนะฮะ
สมกับเป็นนางพญาในวงการบันเทิงค่ะพี่ตั๊กบอกเคล็ดลับง่ายเลย
อย่าทำตัวเป็นคนแก่ขี้บน
ส่วนเรื่องผลงานละครแซ่บเดี๋ยวปีนี้มีมาให้ดูอีกเพียบค่ะ
แล้วก็แน่นอนนะคะว่าใกล้ถึงวัน สิบสอง สิงหานี่นะคะวันแม่พี่ตั๊กบอกเลยว่าดีใจนะ
ลูกสาวเนี่ยน้องน้ำตาลคนสวยคนนี้นะคะใกล้จะเรียนจบแล้วด้วยนะคะ
แล้วก็ไฟเขียวให้ทำงานในวงการได้ตามความเหมาะสมนะคะ
ลูกสาวเขาคนตามเยอะมากในโซเชียลนะคะ
เดี๋ยวไปฟังคุณแม่คนสวยคุณตั๊กมยุรากันหน่อยค่ะ
น้องก็น้ำตาลก็จะเรียนจะจบแล้ว
เขาก็อยากทำอะไรในวงการบันเทิงบ้างนะ

ไม่อยากให้ลูกเข้าวงการคนก็ไปจำตรงนั้น
แต่จริงใครอยากจะเอาเข้าไปทำอะไรบ้าง

เราก็มีความสุขนะคะ

รักเราก็เป็นลูกที่น่ารักของพ่อแม่
เพราะงั้นก็กระตันอยู่ต่อพ่อแม่ทำให้พ่อแม่มีความสุขแค่นี้
พี่ว่าดีที่สุด ซึ้งใจมากนะคะ ก็คือให้ เข้านะวงการเนี่ย
ถ้าลูกอยากจะทำนะคะเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันนะจ๊ะ ใช่ค่ะ